ที่นครปฐมก็มีเหตุระทึกไม่เกรงใจชาวบ้านชาวช่องเลยนะฮะ
เพราะว่ามีวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์ไล่กวดกัน
กะจะมาฟันกันมาฆ่ากัน
แล้วก็มีการปาระเบิดปิงปองหมายเอาชีวิตด้วย
คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์นะครับ

มีพวกเราเหรอ ไม่รู้อะ
ระวังกันหน่อย ไปเถอะ
โอ้โหตีกันเยอะเลยนะฮะจำนวนคนที่ตีกันนะฮะ
แล้วก็เสียงระเบิดปิงปองเกิดขึ้นทั้งสองสามรอบนะครับ

ยกพวกตีกันเมื่อวานนี้ช่วงประมาณ

วัดแห่งหนึ่งในพุทธมนตรสายสิบห้า
มีการคว่างปลาระเบิดใส่กันเสียงดังสนั่นนะครับ
แล้วก็วิ่งเข้าไปตีกันในวัดนะฮะ
คือภาพในวัดเราก็ยังไม่เห็นนะ
เพราะว่าอันนี้เป็นภาพจากคนที่เขาสามารถถ่ายได้

ทีมข่าวของเราที่นครปฐมก็ลงพื้นที่ตรวจสอบ
เพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่ม
ที่หน้าวัดเพลินเพชรถนนพุทธมนตรสาย
ห้า อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม
นี่จุดนี้เลยที่ถ่ายภาพถ่ายคลิปไว้ได้นะครับ
โดยพันธ์ตำรวจเอกกัมปนาศณวิชัย
ภูมิกับการสพโพแก้วเจ้าของพื้นที่
ได้รับแจ้งว่ามีการตีกันมีการปาระเบิดใส่กัน
รีบจัดกำลังเจ้าหน้าที่เข้ามาระงับเหตุนะครับ

กลุ่มผู้ก่อเหตุหลบหนีไปกันหมดแล้ว
แล้วก็พบเศษระเบิดปิงปองประกอบเอง
เศษผ้าเทปพันสายไฟเศษไม้
เจ้าหน้าที่ก็เก็บรวบรวมไว้เป็นหลักฐานแล้วครับ

แล้วก็นำชิ้นส่วนส่งพิสูจน์หลักฐานภาคเจ็ด

เบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่คาดว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุทั้งสองกลุ่ม
น่าจะเป็นกลุ่มของเด็กนักเรียนอาชีวะพื้นที่ใกล้เคียง
ก็ขับขี่รถไล่ล่ากันมา
มาจากเขตอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร
จนกระทั่งมาถึงจุดนี้จุดที่เกิดเหตุเนี่ยอีกฝ่ายเนี่ยได้ขับเข้าซอยวัดเพลินเพชรแห่งนี้

ไม่เจออะไรแล้วเจอแต่พวกแบบเศษระเบิดที่มันอยู่
หรือว่าอาจจะมีผู้บาดเจ็บที่เขาแบบต้องหนีตำรวจ
หนีการจับกลุ่มเพื่อกลับบ้านไปรักษาตัวอะไรเนี่ยนะฮะ
ทีนี้ตำรวจได้ให้ชุดสืบสวนออกหาเบาะแส
แล้วก็ให้ทางพนักงานสอบสวนเชิญพยานมาสอบปากคำ
เพื่อติดตามกลุ่มผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี
เพราะเป็นเหตุอุกอาจและอันตรายนะครับ
ส่วนที่เกิดเหตุมีคนขี่รถจักรยานยนต์
รับจ้างใกล้ที่เกิดเหตุเล่าให้ฟังบอกว่า
เมื่อคืนก็เห็นกลุ่มวัยรุ่นประมาณสิบกว่าคน
ขี่รถจักรยานยนต์ไล่ล่าไล่กวดกันมา
จากทางแยกอ้อมน้อยอำเภอกระทุ่มแบนถนนเพชรเกษม
มาถึงที่เกิดเหตุใต้ซุ้มวัดนี้ฮะ
ใช้มีดด้ามยาวไล่ฟันกัน
และมีการปาระเบิด สามถึงสี่ ครั้ง
พอเสียงมันดังสนั่นหวั่นไหวแล้วมีควันขึ้นมา สามสี่ ครั้ง
จนทั้งหมดขี่รถจักรยานยนต์หนีกันออกไปทางเดิม
และตำรวจก็มามาก็ไม่เจอกลุ่มวัยรุ่นแล้วนะ